ก็ต้องดูเรื่องของการประชุมคอรมอลวันนี้นะครับ

มันก็สืบเนื่องมาจากการประชุมคอรมอลครั้งที่แล้ว
ที่มีเรื่องนำเสนอเกี่ยวกับโครงการ

โครงการเร่งด่วนอย่างมาตรา สามสิบสาม
อย่างเราชนะอย่างคนละครึ่งอะไรแบบนี้นะครับ

แต่ทีนี้ก็ต้องมาผ่านมติว่าจะใช้อะไรอย่างไร
แล้วก็ประกาศออกมาให้ประชาชนได้ทราบนะครับ

ก็เป็นไปตามระบบวีดีโอคอนเฟอร์เนส

สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ

ลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ หนึ่งล้านล้านบาท

อนุมัติรายละเอียดของมาตรการบรรเทา
ผลกระทบการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ระลอกเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ

เราชนะจำนวน สามสิบสองล้านเก้าแสนคน

เรารักกันกว่า เก้า ล้านคน เก้าล้านสองแสนคนนะครับ
โดยเพิ่มวงเงินให้คนละ สองพัน บาท

ไม่ใช่อย่างเขาที่ออกไปบางคนบอก เจ็ดพัน บ้างแหละอะไรอย่างนี้นะ

ไปใช้จ่ายเยียวยาผลกระทบจากการประบาดของโควิด สิบเก้า
ซึ่งทั้งหมดก็จะใช้งบประมาณอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ

จะเริ่มโอนเงินให้ผู้ได้รับสิทธิ์
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป

วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะ ช่วงสัปดาห์หน้าแล้วนะคะ
แต่ก็ต้องดูนะว่าเขาจะโอนกันกี่งวดอย่างไรนะครับ

จะแยกตามการใช้งานของผู้ได้รับสิทธิ์นะครับ

คือผู้ใช้ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค์
โดยจะรับการโอนสองงวดงวดละ หนึ่งพัน บาท
เริ่มโอนเงินให้งวดแรกวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม
และงวดที่สองคือวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคม
ส่วนผู้เข้าร่วมโครงการเราชนะเช่นเดียวกัน
แต่เป็นกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

ผู้ใช้บัตรประชาชนในการใช้จ่าย
จะเริ่มโอนงวดแรก หนึ่งพัน บาท วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ
และโอนงวดสอง หนึ่งพัน บาทวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม
ก็ช่วงวันใกล้เคียงกัน

ส่วนโครงการมสามสิบสามเรารักกัน
โอนงวดแรก หนึ่งพัน บาท ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
โอนงวดสองอีก หนึ่งพัน บาทในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
โดยทั้งสองโครงการกำหนดใช้จ่ายได้
จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้
นี่ก็เป็นข้อมูลที่อัปเดตออกมานะครับ
แต่ทีนี้เมื่อเช้าที่นายกรัฐมนตรีเข้าที่ธรรมเนียบรัฐบาล
นะครับก็ปรากฏว่านายยกรัฐมนตรีนะก็
ได้พูดถึงเรื่องของการเตรียมความพร้อม

แล้วก็นายกก็จะลงพื้นที่ในการตรวจสอบนะในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ
แล้วก็นายกรัฐมนตรีนะฮะก็นี่ได้รับมอบเงินในการช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์นะครับ
แล้วก็มอบเงินส่วนนี้ให้ในกลุ่มคนที่ทำงานนะครับสองล้านเก้าแสนล้าน

ที่เป็นความ คืบหน้าล่าสุดที่ออกมาจาก ครม.ค่ะ ใช่ส่วนฮะ
ส่วนคุณผู้ชมที่ถามว่าเอ๊ะฉันต้องไปลงทะเบียนใหม่ไหม
ทั้งมาตราสามสิบสามเรารักกันแล้วก็เราชนะไม่ต้องทำอะไรนะคะ
ไม่ต้องใช่ไหมฮะ ไม่ต้องค่ะเดี๋ยวจะมีเงินโอนเข้ามาเลย

เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะคะ